คุณผู้ชมอยากพาคุณผู้ชมไปรู้จักพระเอกกันหน่อย
นี่ไม่ใช่พระเอกหนังนะคะเป็นพระเอกถังขยะ
คือเขาตั้งกลุ่มกันมาครบหนึ่งปีแล้วนะคะ
แล้วเขาก็จะเก็บขยะชายหาดเอาไปคัดแยก
เพื่อทำความสะอาดพื้นที่ที่เขารับผิดชอบกันนี่แหละค่ะ
ที่ชายหาดปากเมงหาดฉางหลางแล้วก็หาดเจ้าไหมในอำเภอสิเกาจังหวัดตรัง

เรียกอีกชื่อก็คือผู้พิชิตขยะค่ะ
สมาชิกตัวน้อยที่เห็นเนี่ยก็เป็นสมาชิกที่เป็นนักเรียนจากโรงเรียนบ้านฉางหลางกว่า ยี่สิบ คน
ถุงมือแล้วก็ถือถุงเดินเก็บขยะตามชายหาด
ภายใต้การนำของนายจีรพลหวานสนิทประหลัดอำเภอสิเกา
นอกจากนี้ก็ยังมีคุณจรชาวเบลเยี่ยมแล้วก็ภรรยาชาวไทย
อาศัยอยู่ในพื้นที่บ้านฉางหลาง
รวมถึงนายวินัยชูเสียงแจ้วกำนันตำบลไม้ฝาด
เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการขับเคลื่อนตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาค่ะ
โดยเขาเริ่มเก็บขยะวันแรก ยี่สิบห้า มกราคม สองพัน
จนถึงวันนี้เกือบหนึ่งปีแล้วนะคะ
รวมเวลาออกเก็บขยะทั้งหมด ห้าสิบสอง สัปดาห์
โดยการเก็บขยะทุกครั้งเขาจะนำไปชั่งน้ำหนักขยะ
สัปดาห์หนึ่งก็ได้หลายร้อยกิโลกรัมเลยค่ะ
จากนั้นก็จะวิเคราะห์ขยะว่ามาจากไหน
รอบปีที่ออกเก็บขยะช่วงเดือนมกราถึงมิถุนาที่ผ่านมา
ขยะส่วนใหญ่ก็มากับนักท่องเที่ยวที่ไปปิ๊กนิก
มีถังขยะรองรับน้อยก็ทิ้งกันเกลื่อนกลาดชายหาดเลยนะคะ
ส่วนขยะช่วงเดือนกันยาถึงธันวาเป็นขยะถูกคลื่นซัดขึ้นมาจากทะเล
ซึ่งก็จะเป็นอันตรายกับสัตว์ทะเลขนาดใหญ่
อย่างปลาวานโลมาพยูนแล้วก็เต่าทะเลค่ะ
สำหรับขยะที่เก็บได้เขาจะนำไปคัดแยกไปรีไซเคิล

ส่วนขยะที่มันใช้ไม่ได้จริงก็จะนำไปทิ้งบ่อกำจัดขยะของอบตไม้ฝาด
ทำให้ตลอดชายหาดในอำเภอสิเกานั้นสะอาดแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ